ท่วิสัยงลค
ที่เลือกเมนูเมนูหมี่หุ้นแกงปูขึ้นมาเนี่ย
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้อาหารพื้นเมือง
มาอยู่กับร้านแบบสไตล์นี้ ซึ่งแบบแปลกแล้วก็แตกต่าง
ผมคิดว่าเราอยากจะเอานำเสนอความอร่อย

ได้ลองชิมดูบ้าง นะครับก็เลยเอาเนี่ยพวกความรู้ในในบ้านเรา ครับผม
เรามีร้านเป็นของตัวเราเองเนี่ยเราสามารถคิดได้หลากหลาย
ในตัวของเมนูแล้วเราสามารถนำเสนอได้เกือบทุกตัว
วาฟูนี้คำว่าวะแปลว่าญี่ปุ่น

มีที่นี่ที่เดียวของภูเก็ตไหม?

สวัสดีค่ะแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทย

ให้รู้เลยว่านี่ถึงเวลาที่คนรักเส้น
จะต้องออกเดินทางไปอิ่มอร่อยกับเมนูเส้นอนาชาติ
กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กันแล้ว

เราได้เรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นไทยจีน
จากสามร้านในตำนานของเมืองภูเก็ตกันมาแล้ว
และในวันนี้นะคะคุณน็อตยังคงพาคุณผู้ชมออนทัวร์อยู่ในจังหวัดภูเก็ต
เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันต่อ
และก็ได้เวลาที่ต้องออกเดินทางไปยังที่หมาย
แต่ก่อนจะไปนั้นนะคะก็ต้องมีการวางแผนการเดินทางกันสักหน่อย
ไม่ใช่คนพื้นที่ก็ต้องเซฟไว้ก่อนใช่ไหมล่ะคะ
ดูจากระยะทางแล้วก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่สำหรับการเดินทางของคุณน็อตกับเพื่อนคู่ใจ
เดินทางไกลด้วยน้ำมันเท่านี้ไปถึงที่หมายแล้วยังเหลือ

เรียกได้ว่ามีคันนี้ทั้งประหยัดและคุ้มค่า
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเลยล่ะค่ะ

แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องก็เตรียมตัวให้พร้อม
เพราะภารกิจการค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่ภูเก็ต
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ

รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ

พี่ฮะ พี่ฮะลำบากไหมครับพี่

โอ้โหเล่นเสน่ห์นะครับคุณผู้ชมครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับผม

ไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ตามร้านคาเฟ่เล็กน่ารักของจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับ
รับรองว่าน่ากินแล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายนะครับ

ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
แม้เป็นนักเล่าเส้นที่ขี้เล่นเหลือเกินนะคะคุณน็อตเนี่ย
แค่เริ่มรายการก็สนุกสนานเฮฮากันแล้ว
แสดงว่าตลอดหนึ่งชั่วโมงของการออนทัวร์ในวันนี้
เราจะได้ทั้งความรู้ความอร่อยและความมันแบบเต็มแม็กซ์กันอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปพร้อมกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ทุกท่าน
กรุณานั่งประจำที่แล้วเกาะกันให้แน่น
เพราะการเดินทางของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้

ชอบขะ
ตอนนี้ถึงเวลาของการออกเดินทางของนักเล่าเส้น

ออกไปตระเวนหาเมนูเส้นอนาชาติกัน
คาเฟ่สุดเก๋ไก่หลากสไตล์
เมนูบะหมี่หมูแฮมยูนานเจ้าเดียวในภูเก็ต
และปิดท้ายกันที่เมนูสปาเกตตี้ครีมซอส
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เมนูเส้นอนาชาติของเราร้านแรก

ผมจะพาคุณผู้ชมไปร้านคาเฟ่น่ารักครับ
ที่เขาเอาเมนูหมี่หุ้นแกงปู
เมนูขึ้นชื่อพื้นบ้านของชาวภูเก็ต

เพื่อให้วัยรุ่นวัยใสอย่างพวกเรานะครับได้ลองทานกัน
รับรองว่ารสจัดจ้านถึงใจแน่นอนครับ
นี่นักเล่าเส้นหรือสไปเดอร์แมนกันคะเนี่ยอะ

ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่ตกแต่งแบบโล่งสบายประดับประดาด้วยของตกแต่งน่ารัก
ซึ่งเมนูหมี่หุ้นแกงปูของทางร้านที่เราจะไปสืบสาวเรื่องราวกันในวันนี้นะคะ
มีรสชาติดีไม่แพ้ร้านไหนๆเลยล่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ

มาตามหาเมนูเส้นหมี่แกงปูร้านนี้มีไหมเนี่ย

จริงเหรอร้านน่ารักขนาดนี้นะคาเฟ่เก๋แบบนี้จะมีเมนูพื้นเมืองของที่นี่เหรอ

เหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพูดถึงเมนูเส้นหมี่แกงปูก่อนดีกว่านะ
เขาทานกันมายาวนานหรือยังที่ภูเก็ตแห่งนี้
หุ้นแกงปูเนี่ยเป็นเมนูดั้งเดิมของของคนภูเก็ตนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าทานมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้แบบเหมือนประมาณตอบโจทย์ได้อย่างร้านกาแฟ
ปกติก็จะแบบไปนั่งทานกาแฟเบเกอรี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยากให้มีอาหารด้วยคือหมายถึงว่ามาที่นี่ได้ครบวงจร
และอีกอย่างหนึ่งคือที่เลือกเมนูหมี่หุ้นแกงปูขึ้นมาเนี่ย
ว่ามันเป็นเมนูพื้นเมืองภูเก็ต
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้อาหารพื้นเมืองมาอยู่กับร้านแบบสไตล์นี้

อาหารพื้นเมืองที่นี่เราค่อนข้างจะโดดเด่น
อย่างหมี่ข้นแกงปูที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เราใช้ปูก้อนโต
แล้วก็รสชาติก็จะเข้มข้นจัดจ้าน
คือเป็นแบบสูตรดั้งเดิมเลยที่เราได้มา
ก็คือร้านสวยแบบนี้แต่รสชาตินี่แบบบ้านเลย

ที่มาของการทานหมี่หุ้นคู่กับแกงปูนั้นนะคะ

แต่พี่เอ๋ก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ฟังจากคำบอกเล่าต่อๆกันมา

มีหุ้นแกงปูนี้น่าจะพัฒนามาจากเมนูกะหรี่ไหมฝัน
เนื่องจากเป็นเมนูที่ประกอบไปด้วยเส้นหมี่หุ้นทานกับแกงกะทิคล้ายๆกัน
ทำให้เล่าเส้นเป็นเรื่องไปสืบหาลักษณะของกะหรี่ไหมฝันมาว่ามีหน้าตาและส่วนประกอบอย่างไรบ้าง
จึงได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ประจำจังหวัดภูเก็ตมาว่า
เมนูกะหรี่ไหมฝันนั้นนะคะเป็นเมนูที่ประกอบไปด้วยเส้นหมี่ขาวราดด้วยแกงกะหรี่น้ำคลุกคลิกที่ใส่เลือดไก่กับเต้าหู้หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
ตามด้วยถั่วงอกและผักบุ้งลวกค่ะเสิร์ฟพร้อมมะนาวซีก
โดยชาวภูเก็ตจะนิยมรับประทานกันในยามเช้า
แต่ปัจจุบันนี้ถือเป็นเมนูที่หาทานยากมากแล้วนะคะ
และนี่จึงเป็นข้อสันนิษฐานที่ทำให้เกิดเป็นหมี่หุ้นแกงปู เมนูพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้นะครับเราก็บุกกันมาถึงในครัวแล้วมาดูส่วนเครื่องปรุงของมีหุ้นแกงปูนะครับ
เขาขึ้นชื่อนะเรื่องของความความอร่อยความหอม
กะปิจากแต่ละที่นะคะก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่อย่างเจ้ากะปิระนองนี้จะโดดเด่นในเรื่องของกลิ่นคือกลิ่นกะปิจากระนองจะไม่แรงเหมือนกะปิชนิดอื่นๆนะคะแล้วรสชาติเนี่ยก็ยังไม่เค็มจนเกินไปอีกด้วยจึงเหมาะสำหรับการนำมาทำเป็นน้ำพริกค่ะซึ่งทำให้พริกแกงของที่นี่ทั้งหอมและรสชาติกลมกล่อมอย่าง
บอกใครนั่นเองค่ะ นี่เป็นกะปิของระนอง นี่ ตัวนี้ ตะไคร้ หอมแดง นี่ของ เขา อืม แล้วก็นี่ก็คือข่า ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมแล้วก็ผิวมะกรูด แล้วก็ นี่เพื่อสีสัน
มันคือขมิ้นนี่เองนะครับผม
อันนี้ทุกอย่างเนี่ยเรามาโขกรวมกัน จนได้มาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหม

อันนี้คือผสมแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะอืมอันนี้หอมเลย
หอมเครื่องแกงทั้งหลายนะครับผมมาดูส่วนผสมอื่นครับ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อก็คือกะทิ

เน้นหัวแล้วก็มีหางด้วย นิดหน่อยนิดหน่อย
เรามาเคี่ยวเคี่ยวให้มันแตกมันก่อน

ถึงแม้ว่าแกงปูนี้นะคะจะใส่กะทิลงไปด้วย
แต่วิธีการทำนั้นไม่เหมือนกับแกงกะทิชนิดอื่นเลยล่ะค่ะ
ซึ่งแกงกะทิบางชนิดที่เคี่ยวจนกะทิแตกมันนั้น
จะมีชั้นน้ำมันลอยอยู่ด้านบน
ทานไปนานก็อาจจะรู้สึกเลี่ยน
แต่การเคี่ยวแกงปูโดยไม่ให้กะทิแตกมันนี้
จะทำให้น้ำแกงมีความเข้มข้น
แล้วก็ยังสามารถสดได้จนหยุดสุดท้าย
รับรองว่าไม่มีเลี่ยนแน่นอนค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาดูวิธีการทำหมี่หุ้นแกงปูนะครับว่าทำยังไงครับ
เชิญเลยครับผม ครับ หม้ออ่าไม่มีหม้อก็ทำไม่ได้เนาะ ส่วนผสมหลักที่สำคัญ หม้อ
นี่คือหัวกะทิค่ะ แล้วก็นี่สักหาง หัวกะทินะครับผมประมาณนี้นะฮะ
ตามด้วยหางสักนิดนึง แล้วก็ทีนี้เราก็ใส่เครื่องแกงถ้าแล้วแต่ว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ส่วนน้ำปลาจะใส่นิดหน่อย
แล้วก็มีกะปินิดหน่อย ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ตี ผสมนี่นะคะ
เสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะพอตีเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยไฟที่เราใช้ต้องใช้อย่างนี้เลย
โหใช้แรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ใช่แล้วค่ะ เพื่อที่ให้กะทิมันเดือด
แต่ว่าเราไม่รอให้มันแตกมันนะ แล้วก็จะเริ่มใส่เนื้อปู อืม อะใส่เนื้อปูละ

เส้นหมี่เส้นหมี่นี่อยู่นี่เลยอ่าโอเคอ่า
มีวิธีการเลือกหมี่อย่างไรครับเส้นหมี่ที่เราใช้จะเป็นเส้นหมี่หุ้น
คนคนภูเก็ตเขาเรียกเส้นหมี่วุ่น ใช่ ครับผมตั้งน้ำให้เดือด
แล้วก็ใส่ลงไปเลย อ่าตอนนี้เดือดยังเดือดยังน้ำเดือดยัง ถูกต้อง
เดือดแล้วนะฮะเราก็ใส่ลงไปหลังจากนั้นเนี่ยทานได้เลยไหม
หรือต้องทำอะไรต่อ เราจะเอาไปน็อกกับน้ำ ใช่ค่ะ น็อกกับน้ำเย็น
เอาละฮะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะชิมหมี่หุ้นแกงปู
ค่ะ ของร้าน Love to Eat นะครับผม ลองทานดูอร่อยรับรอง
รสชาติจัดจ้านแล้วก็เป็นแบบรสชาติดั้งเดิมของภูเก็ต เนื้อปูนี่
ที่พี่เอ๋บอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยเพราะว่า
ใช้เนื้อปูชิ้นใหญ่ใหญ่ นะฮะ ค่ะ
จัดจ้านจริงๆ รสชาติเข้มข้น

เครื่องแกงนี่หอมมากมากแล้วก็จัดจ้าน

เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีอาหารใต้จริง

ลูกหลัก

แล้วก็เวลาเราใช้ชื่อในการจัดรายการ

ทีนี้เนี่ยพอเวลาเราเปิดร้านปุ๊บ

ความยินดีด้วยก็เอาตุ๊กตามีมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีของเราเองด้วยก็จะเห็นมีหมีอยู่เต็มร้านเลย

แล้วจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านอาหารเกิดขึ้นได้อย่างไร
คืออย่างนี้ค่ะมีโอกาสได้ไปเรียนที่อังกฤษ

แล้วก็ในช่วงระหว่างเรียนเนี่ยก็เป็นธรรมดาของเด็กไทย
จะต้องหางานทำในร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ
พอเราได้เข้าไปทำงานร้านอาหารไทยปุ๊บเราก็เริ่มจากตั้งแต่เราไม่เป็นอะไรเลย
จนเราแบบต้องทำทุกอย่างเตรียมของล้างจานขึ้นเป็นเชฟ

ใช่แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมา
พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าจะหาทำอะไรดี
ก็เลยแบบเออเห็นทำเลตรงนี้น่าจะสะดวก
เราปลีกออกมาจากตัวเมืองนิดนึง แล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกมาก อืม

สบายอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว

ถือว่าถือว่าดีหลังจากที่เรามีการเพิ่มในเรื่องของเมนูเข้ามา
เมนูอาหารพื้นเมืองอย่างเช่นแขกผู้หลักผู้ใหญ่

อยู่ตรงข้ามกับที่ชำระค่าไฟฟ้าเลยหาไม่ยากค่ะ
ลักษณะร้านเป็นแบบคาเฟ่เนอะใช่ไหมนอกจากอาหารก็มีเครื่องดื่มด้วย

นอกจากเราจะมีแบบอาหารแล้วเนี่ยเราก็มีเครื่องดื่ม

ใช่แล้วค่ะเป็น signature ของร้าน
มันจะรู้สึกสดชื่นเพราะมันจะแบบเปรี้ยวๆหวาน ใช่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ทานแล้วสดชื่นเลย วันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับ
แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่ตามรอยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ เรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยค่ะ ทุกโต๊ะเลยนะ
ถ้าบอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเนี่ยลดราคาไปเลย

ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมร้าน Love to Eat ของเรา ครับผม